คือพี่ฉัดชัยใยอ่อนอายุ สี่สิบเก้า ปี
ไปเจอสลากินแบ่งรัฐบาลปึกใหญ่นี่เลย
ของงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมที่จะถึงนี้
ใบถ้าคิดเป็นเงินก็ แปดพันแปดสิบ บาท
ใบละแปดสิบบาทใช่ไหม เออนะครับมันตกอยู่ริมถนนข้าวหลามข้างถังขยะนะฮะ อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
แล้วก็พบว่าเป็นลอตเตอรี่ที่ถูกเย็บรวม
พร้อมที่จะจำหน่ายสามมัดและมีสมุดจดรายชื่อลูกค้า
พร้อมกับเลขบัญชีตกอยู่
คาดว่าน่าจะเป็นของคนขายสลากินแบ่งรัฐบาลทำตกเอาไว้
ฉัดชัยเขาไปแจ้งความนะคุณนะ
เขาไปแจ้งความที่สพแสนศุกร์บอกว่าเขาเก็บสลากปึกใหญ่นี้ได้
ผมก็มานับดูโอ้โหตั้งร้อยหนึ่งใบ
ผมมานั่งคิดนะตอนแรกที่ยังไม่มาแจ้งความนะ
เดือดร้อนออกตามหาสลากของเขากันให้ควักแล้ว
ผมเองไม่อยากเก็บไว้เองเพราะมันไม่ใช่ของผม
ถ้าผมเก็บไว้แล้วผมก็รอถึงวันที่สิบหกธันวาคม
ดูซิว่าไอ้ปึกใหญ่ปึกนี้มันจะถูกรางวัลหรือเปล่า
แต่ผมคงรอไม่ไหวเพราะผมไม่สบายใจ

ดังนั้นผมเอามาแจ้งความดีกว่า
เผื่อเจ้าของตัวจริงเขายังมารับไปทัน
วันนี้วันที่สิบเอ็ดยังเอาไปขายได้อยู่
ใครเป็นเจ้าของรู้ตัวว่าทำสลากร้อยหนึ่งใบหาย
ก็ไปได้เลยสพแสนศุกร์นะฮะ ค่ะ